เป็นเหตุการณ์ล่าสุดค่ะฝ่ายปกครองจังหวัดมหาสารคามนะคะ
ไปควบคุมตัวเจ้าหนี้โหดรายหนึ่งค่ะ
คือกำลังไปเลยนะคะขับรถกระบะไปเก็บเงินจากลูกหนี้
ที่เป็นพนักงานปั๊มแก๊สแห่งหนึ่ง
แล้วปรากฏว่าสุดท้ายนะคะฝ่ายปกครองเข้าไปควบคุมตัวมาได้
พร้อมกับเงินสดของกลางประมาณหนึ่งแสนบาท
ไปดูวินาทีที่เจ้าหน้าที่ทำงานกันค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมเป็นปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่นะคะ
ก็มีการทำงานบูรณาการร่วมกันทั้งฝ่ายปกครองทั้งทหารนะคะ
คุณเห็นไหมรถกระบะสีขาวนั่นแหละค่ะ
หนี้เงินกู้นอกระบบมีมาให้เห็นอีกแล้วนะคะ
กะว่าจะมาเก็บเงินจากลูกหนี้

แล้วคุณเชื่อไหมว่าพนักงานปั๊มแก๊สเนี่ย
ดอกเบี้ยร้อยละเท่าไหร่ทราบไหมคะ
ร้อยละยี่สิบต่อยี่สิบสี่วัน

แล้วคุณเห็นไหมเนี่ยเงินทุนหมุนเวียนอนุมัติไวนี่แหละค่ะ

คุณผู้ชมจะเห็นตามเสาไฟฟ้าก็มีตามป้ายรถเมย์ก็มียาวนะคะ

เรื่องของเรื่องที่มาที่ไปสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
พนักงานของปั๊มแก๊สสองคนไปร้องขอความเป็นธรรม
ผ่านศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดมหาสารคามบอกว่า
ได้ไปกู้เงินนอกระบบมาจากเจ้าหนี้จำนวนหนึ่งหมื่นบาท
แต่เจ้าหนี้เนี่ยคิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละยี่สิบ
แล้วก็ต้องจ่ายวันละห้าร้อยบาทเป็นเวลายี่สิบสี่วัน
รวมเป็นเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
ซึ่งก็ส่งไปแล้วนะ สิบสอง วัน เห็นว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม
ก็เลยไปร้องขอความช่วยเหลือแบบนี้นะคะ เจ้าหน้าที่เองก็เลยมีการวางแผน
ดักซุ่มอยู่ที่ห้องกระจกของปั๊มคุณเห็นใช่ไหมเมื่อสักครู่เนี่ย แอบอยู่แอบ
กระทั่งพบนายจำเนียนค่ะคุณผู้ชมนายจำเนียนเม่นสุวรรณ
เจ้าหนี้ควบคุมตัวตัวได้ในที่สุดนะคะ มากับพวกค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยแสดงตัวจับกลุ่มแบบนี้นะคะ ทีนี้จากการพูดคุยกับพนักงานปั๊มในฐานะลูกหนี้เนี่ย
เขาบอกว่ามีความประสงค์จะไกล่เกลี่ยกับเจ้าหนี้ เจ้าหน้าที่จึงนำคู่กรณีเนี่ย
ทำบันทึกไว้เป็นหลักฐานโดยเจ้าหนี้เงินกู้นอกระบบเนี่ย
ขอรับเงินต้นที่เหลือ ห้าพัน บาทคืนโดยให้ส่งวันละสองร้อยบาท
เป็นเวลา ยี่สิบห้า วันคูณเข้าไป ห้าพัน พอดีนะคะ
เมื่อทั้งสองฝ่ายตกลงกันได้เจ้าหน้าที่จึงคืนเงินสด
แล้วก็ปล่อยตัวนายจำเนียนพร้อมกับพวกไปค่ะ